สนามนะครับของกีฬาแห่งชาติสงขลาเกมส์ ครับ
มาแล้วลีลาการเสิร์ฟนี่สุดยอดมาก
สังเกตผู้เล่นสำรองหมายเลขแปดของทีมโคราชให้ดีนะครับ
ตลอดเกมก็ไม่เคยจะได้ลงอยู่แล้วแต่กลับต้องถูกเพื่อนแกล้งสารพัด
และช็อตเด็ดนั้นอยู่ในช่วงจบเกมเกิดอะไรขึ้นไปชมกันครับ
ขณะที่นักวอเล็กบอลขวัญใจเด็กต้องยกให้นุ๊กนิกนัทธนิชาใจแสน
สาวน้อยวัย สิบเก้า ปี ดีกรีทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปี ที่ลงเล่นให้ทีมชัยนาท
เรียกได้ว่ามีน้องหนูมารอคิวขอถ่ายรูปมากถึงขนาดนี้
ถ้าจะดังใหญ่แล้วนะครับนุ๊กนิก
ปิดท้ายด้วยนักตบลูกยางขวัญใจมหาชนตัวจริงต้องเป็นคนนี้แหละครับ
เธอชื่อน้องมะนาวขาประจำในกีฬาแห่งชาติที่ปีนี้ลงเล่นให้ทีมเชียงราย
เพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองค่ะการแต่งหน้าแต่งตาคือทำให้เราแบบว่าเพิ่มสีสันและเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเอง
ทำให้เรากล้าที่จะทำในสิ่งตรงนี้ให้มันแบบสร้างความมั่นใจให้ตัวเองด้วยค่ะ
แต่ที่เป็นที่ถูกอกถูกใจของแฟนวอเล็กบอลและถือเป็นทีเด็ดของน้องมะนาวในยามลงสนาม
จะเป็นอะไรนั้นไปชมกันครับ แม่เห็นลีลาการเสิร์ฟแล้วใครจะลองนำไปใช้บ้างคงไม่ว่ากันล่ะครับชูศักดิ์วงศ์ทองดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน